ทำให้ดิฉันนึกถึงเรื่องราวของขำกลิ้งลิงกับหมา
คุณจำได้ไหมเจมส์กับปังคง
นี่นะต้องย้อนกลับไปในหลายสิบปีเลยนะ

มันเหมือนเป็นรายการ ที่เป็นแบบ สัตว์ของ ญี่ปุ่นผมจำไม่ได้นะ อ๋อคุณ

จริงหรือเปล่า เก่ากว่านั้นคุณก็เลยจำไม่ได้

เออมันเป็นเรื่องราวความน่ารักของหมากับ ลิงเล่นกัน ค่ะ

เป็นความน่ารักของเจ้าฮิปปี้และน้องบุญหลง

บอกว่าอยู่บ้านเด่น เจ้าของเขาบอกว่าเนี่ยเขาเป็นเจ้าของของสุนัขและลิงสองตัวนี้
เออเขาเล่นกันผูกพันสนุกสนานเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่ามันมีเรื่องราวความผูกพันของเจ้าสองตัวนี้ยังไง
ยังไง คือเมื่อสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะคุณทิพย์วิมลเนี่ยเขาไปเห็นลูกลิงเพศผู้อายุประมาณเดือนนึง
มันพัดหลงจากไหนมาไม่ทราบค่ะ

กระโดดลงสระน้ำที่บ้านสวนของตัวเองอยู่แถวหลังวัดโพนชัย
ทีนี้เจ้าหมาเนี่ยค่ะเจ้าตัวนี้ชื่อว่าเจ้าฮิปปี้อายุสองปี
เห่าห้องอย่างนั้นอยู่ตลอดเวลาค่ะ
พอลูกชายของพี่ทิพย์วิมลเขาแบบเอ๊ะผิดปกติทำไมเห่าจัง
ก็เลยไปดูปรากฏว่าเห็นลูกลิงตกน้ำ
ก็เลยไปช่วยขึ้นมาแล้วก็ตั้งชื่อว่าเจ้าบุญหลง
ตอนนี้บุญหลงอายุประมาณสามเดือนแล้วนะคะ
ไปไหนไปกันแบบนี้บุญหลง ก็ เกาะเจ้า ฮิปปี้โอ้โห บุญหลง บุญหลง
มองไม่เห็นแล้วออกมาจากตรงนี้ก่อน
เกาะหน้าเกาะตาเกาะหูเกาะหางแบบนี้

ทุกวันนี้เจ้าหมาฮิปปี้ไม่ได้ไม่มีเห็บอย่างเดียวนะครับ

ไม่มีขนด้วยครับโดนถอนออกหมดแล้วฮะ
เล่นกันแบบนี้คุณผู้ชมสนุกสนานค่ะ

แต่ก็ไม่เป็นไรยังรักกันอยู่ดีนะคะคุณผู้ชม
ถึงขั้นขนาดบางทีนะเขามีวีรกรรมเด็ด
ไปเที่ยวจ้า แอบหนีจากสวนเนี่ยไปเที่ยวทั้งกลางวันกลางคืนบ้าน บ้านช่องไม่กลับไปด้วยกัน ไปเที่ยว ไปด้วยกัน
คือเจ้าบุญหลงที่เป็นลิงเนี่ยชวนเจ้าฮิปปี้ที่เป็นหมาไปเที่ยวเฮ้ยฮิปปี้ฮิปปี้เดี๋ยวหลงพาไป
ไปเที่ยวกันไหมคืนนี้รับรองสนุกแน่นอน

ไม่ยอมกลับมาบางทีมืดค่ำแล้วเจ้าของตามหาคุณผู้ชม ครับ
เจ้าของก็เลยบอกว่าเอางี้ละกันล่ามโซ่เลยจ้าไม่ให้ ไปไหนแล้ว อ๋อ
เพราะว่าแหมหายไปแบบนี้ก็คนเจ้าของก็คิดถึง เป็นห่วงเป็นห่วง
เป็นห่วงเป็นใยส่วนใครที่เขาผ่านไปผ่านมาเขาเห็นเจ้าฮิปปี้เจ้าบุญหลงเล่นกันแบบนี้เขาก็เอ็นดู
สัตว์น้อยน่ารักเอ็นดูแบบนี้นะคะ มันน่ารักนะ
ใช่เล่นด้วยกันเนี่ยต่างสายพันธุ์
แต่ก็สนิทกันได้ใช่ไม่ยอมอยู่ห่างกันเลยคุณดูสิ
วันนี้พอไม่ได้ออกไปไหนนะเจ้าบุญหลงเลยก็เลยชวนเจ้าฮิปปี้ปีนต้นไม้
เก็บมะพร้าวตอนนี้ฮิปปี้เนี่ยปีนต้นไม้เก่งกว่าบุญหลง แล้วเชี่ยว แล้ว
หมากับลิงใครปีนต้นไม้เก่งกว่ากัน ตอนนี้บุญหลงเฝ้าบ้านแทนทิปปี้
บุญหลงนี่คือเจ้าลิงนะ ใช่เห่าได้ด้วยเวลาเจอขโมย
เป็นอย่างนั้นไป มันเปลี่ยนหน้าที่กันมั่วตัวไปหมดแล้ว
น่ารักดี เป็น ความรักต่างสายพันธุ์ของสัตว์ นะคะความรักมันไม่ได้จำกัดอยู่ว่าคุณต้องเป็นสัตว์ประเภท เดียวกันคนยังไงอะไรอย่าง เงี้ย เออ เห็นไหมค่ะ จ้ะอืม อืม